สวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน สวัสดีคุณชิสาครับ
คู่กัดสะบัดข่าว

เจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
แน่นอนฮะช่วงเวลาที่เป็นวันที่เรานั้นรอคอย
หลายคนเนี่ยนะฮะก็สมหวังก็ว่าไป
เบิกบานมีความสุขแหละโชคดีไง

ก็คือคนที่ผิดหวัง

วันนี้มาอัปเดตข่าวสารกันนะครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนอื่นอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยให้ส่งข้อความไลน์มาคุยกับเรา
ถูกต้องค่ะสามสิบนาทีที่เราอยู่กันตรงนี้อยากจะให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกับหลากหลายเรื่องราวที่เราจะคุยกันหน่อย
เพราะว่ามีประเด็นที่ใกล้ตัวเราอยู่อย่างเช่นเรื่องราวของโครงการคนละครึ่ง
ใช่ หลายคนก็ใช้สิทธิ์นี้มาตั้งแต่เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามแต่ก็อาจจะยังคงมีคำถามถูกไหมคุณชนะ
ว่าเอ๊ะวันนี้ได้เงินนี่นะคะก็จะได้ใช้ได้เลยไหมใช้อะไรได้บ้าง
แต่ถ้าคนที่อยากจะลงทะเบียนเพิ่มจะมีโอกาสหรือเปล่า

วันนี้เป็นวันที่ทางภาครัฐนั้นค่ะได้ทำการโอนเงินเข้าเป๋าตังค์
ในโครงการคนละครึ่งเฟสสามรอบที่สอง

โอนเข้าแอปพลิเคชันเป่าตังค์เรียบร้อยนะ
ให้ประชาชนที่สมัครเข้าร่วมโครงการได้ใช้จ่ายกันแล้ว
แต่ว่าตอนนี้หลายคนที่ยังไม่ได้สมัครเนี่ย
ก็เริ่มสงสัยอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วจะสมัครได้อยู่หรือเปล่า
เออก็ใช่ไหมก็วันนี้บางคนก็แหมก็หมดไปเยอะ

เปิดเข้าไปเช็คดูข้อมูลแล้วประมาณเก้าแสนกว่าสิทธิ์นะคะ
หากใครที่สนใจก็ไปสมัครเป็นผู้สมัครใหม่ได้เนี่ย

โครงการคนละครึ่งไปเลย สามพัน บาทนะ
จากทางภาครัฐจะโอนเงินของรอบแรก
และรอบสองเข้าไปในแอปเป๋าตังค์พร้อมกัน
เรียกได้ว่าเบิ้ลไปเลยถ้าใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะ

ค่ะแล้วก็ภาครัฐนี่นะคะ
จะมีการทยอยโอนเงินให้แบบนี้นะคะ
และใช้จ่ายกันไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเลยนะคะ
แล้วก็ใช้กันไปเอาให้หมดภายในปีนี้

ก็พยายามใช้ให้หมดนะเพราะว่าภาครัฐเขามีความตั้งใจ
ประสงค์ให้เกิดการกระตุ้นทางเศรษฐกิจเกิดขึ้น
ก็คือกระตุ้นการใช้จ่ายนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ

หรืออยากจะเช็คยอดผู้สมัครล่าสุด
เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่

แล้วก็เข้าไปศึกษาหาข้อมูลในนั้นดูนะครับ

คิดว่าตอนนี้หลายคนก็คงใช้แอปเป่าตังค์จนเหมือนเป็นกระเป๋าตังค์จริง

แป๊บเดียวสแกนแป๊บเดียวสแกน
โอ้เอ๊ะอะควักมือถือมาสแกน
อันนี้มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าจ่ายเพลินจ่ายง่ายแล้วจ่ายจังอย่างนี้นะคะ

ทุกวันนี้เศรษฐกิจมันก็ฝืดเคืองเรื่องงานเรื่องอะไรต่าง

ที่โรงพยาบาลที่จังหวัดสกลนครเกิดเหตุวุ่นครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปนะฮะด่าทอ
หมอพยาบาลไม่ไว้หน้าเลยทีเดียว
สรุปแล้วทำไมเขาต้องไปพูดจารุนแรงขนาดนั้น

โอ้โหยืนชี้หน้าด่าอยู่อย่างนี้

ชายคนนี้อายุประมาณสักสี่สิบถึงสี่สิบห้าปีฮะ
ยืนด่าทอพยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอย่างดุเดือด
จับใจความพอจะได้บ้างนะ
บอกประมาณว่าไม่พอใจที่คุณพยาบาล
ไม่ยอมรักษาพ่อและแม่เขา
จากนั้นฮะก็มีตำรวจรวมไปถึงทหารนะฮะ

มาพร้อมกับไม้งามเพื่อที่จะจับกลุ่มตัว

แล้วเอาเตียงคนไข้น่ะเหมือนบังบังบังเอาไว้ไง ทีนี้พอจับได้แล้วยังไงต่อส่งไปเลยไป รักษาอาการป่วยจิตเวชหน่อยเพราะอะไร เขาน่ะเป็นคนสติไม่ดีเออ ค่ะ ก็ป่วยเหมือนกันเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีอาการแบบเนี้ยเหมือนคุ้มคลั่งโวยวายนะคะ คลิปนี้เจ๊ม้อย วี พลัส เอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็มีข้อความระบุนะคะบอกว่าคนสติไม่ดีเข้ามาก่อเหตุวุ่น อืม ครับ
ภายในโรงพยาบาลสกลนคร แล้วเกิดเหตุช่วงกลางดึกคุณชนะ ตีหนึ่งสิบนาทีของวันที่ยี่สิบแปด กันยายนเลยอะค่ะ อืมครับ โอ้โฮ เนี่ยครับหลังคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีแฟนเพจเข้ามา
แสดงความเห็นมากมายนะหลายคนบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยต้องเพิ่มมาตรการดูแล
แล้วก็ความปลอดภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ดูแลเรื่องของผู้ป่วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโควิดสิบเก้านี่ก็เหนื่อยมากพอแล้ว
ยังต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีกโอ้โหเป็นกำลังใจให้แล้วกัน
ส่วนผู้ชายคนที่สติไม่ดีที่เข้าไปบุกป่วนโรงพยาบาลก็ต้องพาเขาไปรักษาให้หายนะ
ใช่แล้วก็อาจจะต้องมีการดูแลความปลอดภัยไม่ให้คนนอกเข้ามาแบบนี้อีก
เพราะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ก็คงจะวุ่นกันพอสมควรอืมมาดูเรื่องหนึ่งที่ตามกันมานานค่ะ
คุณผู้ชมก็คือเรื่องของเรือลากจูงล่มแล้วก็ยังคงตามหาสองผู้สูญหายอยู่นะคะ
แล้วตอนนี้คุณผู้ชมก็มีข่าวออกมาเยอะว่าเจอร่างบ้างแล้ว
รวมไปถึงมีการทำพิธีต่างเพื่อที่จะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางด้วย
ไปดูเรื่องนี้กันก่อนค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าที่บ้านเนี่ยเขามีการทำพิธีอะไรอย่างไรกันค่ะ

คุณผู้ชมขณะที่กำลังมีคนไปค้นหาร่างผู้สูญหาย
ครับ จังหวะนั้นมีเหมือนกับผู้ชายคนนี้เสื้อลายๆอะค่ะ อ่า
อาการเหมือนวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรสักอย่างเข้าร่าง
แล้วก็บอกว่าเป็นวิญญาณพ่อปู่
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในลำน้ำอะ
แล้วก็บอกว่าให้ญาติพี่น้องให้แต่ละคนเนี่ยจุดทูบขอเข้ามาเพื่อเปิดทางแล้ววิญญาณพ่อปู่จะปล่อยให้กลับบ้านก็คือเหมือนกับจะทำให้ค้นหาผู้สูญหายเจอ
ครับก็เป็นวินาทีแห่งความหวังล่ะค่ะอืม
เพราะว่าทั้งทีมค้นหาทั้งครอบครัวทั้งหน่วยงานต่างๆก็พยายามกู้เรือแล้วก็ค้นหาร่างผู้สูญหายตลอดทั้งวันนะคะ
วันนี้ก็วันที่สามแล้วนะคะ จุดที่เรือล่มเนี่ยอย่างที่นำเสนอกันไปตลอดนะคะว่าเป็นบริเวณกลางแม่น้ำ
คือมีแม่น้ำป่าศักดิ์แม่น้ำเจ้าพระยาไหลวนมากระแสน้ำค่อนข้างแรงแล้วแต่ละวันเนี่ยน้ำเยอะน้ำขุ่นด้วย
ถ้าจะนึกภาพให้ออกมันเหมือนเป็นทางสามแพร่งอะ ทุกเส้นสามเส้นมันมาบรรจบกันพอดีไงครับ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ละกันนะฮะล่าสุดเจ้าหน้าที่เขาพบพิกัดที่เรือจมแล้วนะ
แล้วล่าสุดก็สามารถนำเชือกลงไป ผูกโยงกับ ตัวเรือ ได้แล้ว เนี่ย สังเกตไหมคะเนี่ยเส้นใหญ่ม
ที่จะดึงขึ้นมาบนผิวน้ำ ก็เขาว่ากันว่าในช่วงเวลาสักประมาณสามทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีการระดมกำลังอย่างเต็มที่ นะแต่อย่างนี้คือยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบภายในเรือได้นะครับ เข้มงวดเลยนะ
ที่จะนำร่างของผู้ที่ติดอยู่ภายในในออกมาแต่เอางี้แล้วกันคือตัวลูกสาวนะครับ
เขาก็ ดีใจอยู่ในระดับหนึ่งแล้วล่ะมีความหวังแหละว่าจะสามารถพาร่างของพ่อเธอเนี่ย
ขึ้นมาอยู่บนฝั่งได้ เจ้าหน้าที่นะครับเมื่อคืนนี้เขาใช้เรือถึงสี่ลำนะครับ ค่ะ
ในการลากเรือที่จมอยู่ให้ขึ้นมาจากใต้น้ำอะครับ การปฏิบัติการครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าใช้กำลังหลายฝ่ายนะคะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งดึงเรือลากจูงขึ้นมา ช่วงเวลานี้แหละ
เขามีรายงานจากทีมกู้ภัยอีกชุดหนึ่งคุณชนะ เขาบอกว่าพบศพป้าแล้ว ว่า
คือเหมือนเป็นร่างผู้หญิงอะค่ะทางเจ้าที่กู้ภัยก็ยืนยันเหมือนกันว่าเป็นศพของนางนรุมน
ห่างจากจุดที่เรือจมไปตั้งยี่สิบกิโลเมตรเลยนะ เอาพอได้ยินแบบนั้นนะครับ
ทีมกู้ภัยอายุทยาครับก็เข้าไปตรวจสอบ แล้วก็นำเรือพายออกไปกลาง
แม่น้ำนี่พายออกไปแบบนี้ จุดที่ชาวบ้านเขาแจ้งว่าพบร่างของนางนรมนลอยน้ำคว่ำหน้าอยู่ ค่ะ
แต่พอว่าไปถึงกลางแม่น้ำเรือเล็กเนี่ยไม่สามารถพายฝ่ากระแสน้ำที่เชี่ยวไปได้ครับ
ทำให้ไม่สามารถนำศพขึ้นมาได้ก็ล่าสุดเนี่ยตอนนี้ก็ถ้าคาดการณ์นะครับว่า
ศพ นั้นน่ะน่าจะ ลอยลอย เข้า เขต จังหวัดปทุมธานีแล้ว เพราะไม่ สามารถที่ จะดึงเข้ามาได้ใน ช่วงเวลา นั้นนะครับมานะ ค้นหา อยู่กลางแม่น้ำ ฮะท่านผู้ ชมครับเพราะเป็น ช่วงกลางคืนนี่ ก็กินออกยาก
ก็คาดการณ์กันไปนะคะส่วนทางลูกสาวของผู้สูญหายนะคะก็เข้ามาติดตามการค้นหาตั้งแต่เช้า
คนนี้ค่ะบอกกับทีมงานนะคะว่าก่อนหน้าที่แม่จะมาเจอกับ อุบัติเหตุเนี่ย
เหมือนพูดเป็นรางร้ายนะคุณชนะคือพิมพ์เป็นข้อความคุยกันแม่บอกว่า
แม่จ่ายเงินชาปนกิจหมู่บ้านให้แล้วถ้ามีใครตายก็เขาก็จะเอาเงินมาจ่ายให้
แล้วแม่ก็บอกเหมือนว่าอยากสระผมอะไรคุยกันไปประมาณเนี้ยหลังจากนั้นก็มาเป็นเหตุการณ์แบบเนี้ย
คือตัวลูกสาวเขาหวังนะครับหวังว่าจะได้พบร่างของแม่
ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามนะครับแล้วเธอเองก็บอกว่าเธอเก็บเอาไปฝันเนี่ยนะ
ฝันถึงตัวแม่แล้วก็นายสมชายก็คือสามีของแม่ด้วยนะครับ
เอางี้ละกันไปลองฟังเสียงของเธอกันหน่อยนะฮะ
ฝันฝันค่ะ เขาไม่ได้มาบอกอะไรหรือว่าอะไรอะ
แค่ฝันเห็นว่าเขาอยู่ในเรือยังอยู่ในเรือสองคนเลย
แต่เราไม่รู้ว่าถ้าเราเอาเรือขึ้นมาเราจะได้เจอหรือเปล่ายังไม่รู้นะ

เดตนะคุณสุพรรณสาลูกสาวเนี่ยบอกว่าก็มีการทำพิธีขอขมาเจ้าแม่คงคา
แล้วก็พ่อปู่อนันตนาคาราชรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เปิดทางให้ด้วยนะคะ
จะได้มีการกู้เรือแล้วก็ค้นหาร่างแม่ให้เจอ
แล้วข่าวที่มีออกมาบอกว่าพบร่างแล้วเธอยืนยันว่ายังไม่ใช่แม่นะ
งั้นความคืบหน้าเรื่องนี้ติดตามทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ

ช่วงนี้เปลี่ยนอารมณ์ฮะไปดูความน่ารักสดใสกันหน่อยในช่วงของสบัด

ในช่วงนี้นะครับแจกความน่ารักสดใสให้กับคุณผู้ชม

เรื่องของเรื่องนะครับคุณลูกเขาคงจะหวังดี
อยากจะให้คุณพ่อสบาย
สบายไหมล่ะถามพ่อสิลูก
โอ้ โอ้ยงานนี้

ขาวโพลนเลย สักหน่อยตั้งกระทะร้อนแล้วจับพ่อลงทอดเลยค่ะ

ก็ชุบแป้งแล้วเฮ้ยคุณชิสา

กลัวพ่อร้อนเหนอะหนะไม่สบายตัว

หรือว่าทำเหมือนที่พ่อเคยทำให้หนู

ริงโอ้ เห็นเด็ก หนูน้อยคนนี้ก็

น้องนาเนียค่ะอายุสองขวบเท่านั้นเอง
เห็นแบบนี้เป็นเด็กอารมณ์ดีนะ

คือเวลาพ่อเขานอนเนี่ยนะฮะ
ตัวน้องเนี่ยน้องนาเนียเนี่ย

สนุกเพลิดเพลินนี่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ นี่

นี่ทาครีมให้พ่อด้วยพ่อจะได้ผิวเนียน
แล้วเดี๋ยวนะทำไมทุกคลิปมันคือพ่อนอนตลอด

อ่าแล้วดูดูหนู

ดูดูลีลา เห็นอย่างนี้หนูก็พลิ้วนะคะว่าไปนะเออ
เอาเด็กกำลังโตแหละเดี๋ยวโตขึ้นสวยแน่นอนนะคะยังไงใครอยากติดตามเป็นกำลังใจ
เอาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของคนคลั่งรัก
เรื่องราวของคนคลั่งหลานหน่อย
เห็นหลานตัวเล็กน่ารักก็อยากจะจุ๊บบ้างถูกไหม

แต่ว่าถ้าทำแบบนี้ระวังหลานจะมีอาการอย่างนี้นะคะคุณยาย
Ay, jalan na.

ฉันไม่แน่ใจว่าจะสงสารหลานหรือยายดีคุณชนะ
เออ
ยายก็คงเขินหลานเองก็คงเก็บอาการไม่อยู่

กลิ่นกลิ่นผู้สูงอายุก็จะเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะ

ยังไม่ชินค่ะก็เอาหน้ายังไงก็ยายก็รักหลานแหละลูกเอ้ย
โตได้ก็เพราะยายนั่นแหละลูกเอ้ย

นี่เป็นความน่ารักจริงนะยายหลานอะไรแบบนี้นะ
นะค่ะเอามาฝากกันนะยังไงก็ดูแลลูกหลาน
ให้สุขภาพแข็งแรงจะได้มีความสุขกันนะคะ
ครับเรื่องต่อไปเป็นสิ่งที่ชายนั้นต้องเลือกแล้ว
ผู้ชายอย่างเราต้องเลือกครับ
สรุปว่าเขาจะเลือกอะไรเลือกให้ถูกนะ
ถ้าเลือกผิดแล้วก็โอ้โหชีวิตจะหาไม่
เพราะอะไรเขาต้องเลือกครับ
ระหว่างเมียกับหมอนวด
เฮ้ย เอาล่ะสิเอาล่ะสิ
แล้วสรุปเขาจะเลือกอะไร

คู่กัดสะบัดข่าว

ระหว่างให้เมียนวดกับหมอนวด
ผมเลือกหมอนวดหมอนวดครับ

เลือกหมอนวดให้เมียครับ

แหมก็พูดแบบนี้เมียก็เข้าใจผิดสิ

เดี๋ยวเจอคุณชนะและใคร โผล่แล้วเหรอโผล่แล้วเหรอ

ภาพน่ารักของลูกหมากับลูกเป็ดนะคะ